ไปดูเหตุการณ์ปล้นร้านทองที่นครศรีธรรมราชค่ะ
โจรรายนี้เนี่ยนะคะควงปืนมาคนเดียวนะคะ
แล้วก็ชิงทองหนักกว่าสี่สิบบาทจากร้านทองกลางห้างค่ะ
หลบหนีไปได้ลอยนวลนะคะ

ก็คาดว่ามีการมาดูลาดเหลาเอาไว้ก่อนด้วย
ตอนนี้กำลังติดตามตัวกันอยู่ค่ะ

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านทองกลางห้างนะคุณนัทพงศ์
แล้วดูจากกล้องวงจรปิดก็คือช่วงเวลาเหมือนกับ

ตอนนั้นเนี่ยพนักงานเขาบอกเขากำลังนับเงินกัน
ก็คือเตรียมจะ จะปิดร้านแล้วอะ อ๋อจะปิดแล้วดิ

ก็ใช้เวลาช่วงนี้ค่ะในการก่อเหตุ

เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็ออกมาขึ้นรถแบบนี้
อย่างที่เราเห็นในคลิปแรกเนี่ยนะคะ
เขาเข้าไปในร้านทองแล้วก็ปีนเคาน์เตอร์
กวาดทองรูปภัณฑ์ไปเบื้องต้นเนี่ย
ได้ไปสี่สิบเส้นนะประมาณสี่สิบเส้น

พนักงานเห็นท่าไม่ดีก็ หลบหนีกันนะคะ

ดึงดึงสร้อยทองกระชากทองนะคะที่แขวนเอาไว้เนี่ยค่ะ
ได้ไปประมาณสี่สิบเส้นมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท
พอใส่กระเป๋าเสร็จก็ปีนข้ามเคาน์เตอร์
หนีออกหลังห้างปีนกำแพง

ภาพต่อเนื่องตอนนี้เขาก็มาไล่ไล่ดู

วันนี้มาที่ห้างนี้มาที่ร้านทองร้านนี้นะคะ

อยู่ที่ชั้นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

จะปิดร้านคนร้ายก็เข้ามา
พิสูจน์หลักฐานตอนนี้เขาตรวจสอบ
พบรอยนิ้วมือแฝงบนกระจกตู้โชว์นะคะ
แล้วก็มีรอยของพื้นรองเท้าบนกระจกเคาน์เตอร์ด้วย
ตรงนี้แหละค่ะก็จะเป็นหลักฐานส่งตรวจพิสูจน์
และสอบปากคำพยานผู้ที่เห็นเหตุการณ์ร่วมด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจระดมกำลังพร้อมอาวุธครบมือออกติดตามตัวคนร้าย
ซึ่งคาดว่าน่าจะยังหนีไปได้ไม่ไกลนะคะ
เพราะว่าเอ่อถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คนร้ายมาจากหลังห้างนะคะ
กล้องวงจรปิดแล้วก็เข้าประตูข้างหลัง

ล้วงอาวุธปืนออกมาข่มขู่พนักงาน
จนเขาหนีกันไปแล้วก็ใช้เวลาก่อเหตุไม่กี่นาทีนะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกพฤติการแบบนี้เนี่ย
เป็นการวางแผนมาอย่างรอบครอบ

รั้วตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นจุดชำรุดนะมันข้ามไปได้
เดี๋ยวก็จะต้องไล่กล้องวงจรปิด
ดูในระแวกใกล้เคียงเพื่อที่จะติดตามตัวต่อไปเนี่ย

ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ